ติดตามความคืบหน้าการเสียชีวิตของยุติธรรมจังหวัดพังงากันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสามคนนะคะ
วันนี้จับได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งคนค่ะ
ส่วนผู้หญิงที่เป็นนางนกต่อนะคะวันนี้แม้ว่าไม่มีหมายจับนะคะ
แต่ว่าได้มีการเดินทางเข้าพบกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อ้างว่าที่ทำไปเพราะว่าถูกนายอดิศักดิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะคะ
บังคับให้ลวงยุติธรรมจังหวัดพังงามาฆ่าโหดค่ะ
นางนัทธนันอินดำหรือว่าเรอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นนางนกต่อ
ลวงนายชวีอินทระอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ยุติธรรมจังหวัดพังงาไปให้นายอดิศักดิ์ทองสมจา
แฟนนุ่มพร้อมพวกรวม ห้า คน รุมฆ่าโหดค่ะ
วันนี้ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกแฟนนุ่มนั่นก็คือนายอดีศักดิ์จับได้
แล้วก็ขู่บังคับให้ลวงนายชวีมาพบ

แต่กลับถูกนายอดีศักดิ์คมคู่ว่า
ถ้าไม่ทำตามจะฆ่าน้องชาย
จึงยอมค่ะ ยอมโทรศัพท์ลวงนายชวีให้ไปพบที่ศาลาริมน้ำริมแม่น้ำปากพนัง
เพราะกลัวว่าน้องชายจะได้รับอันตราย
หลังเกิดเหตุก็ได้หลบหนีไปพักกับแม่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ
ไม่ได้ไปกับนายอดีศักดิ์ตามที่เป็นข่าว
โดยนายอดีศักดิ์ค่ะได้หลบหนีไปพร้อมกับรถกระบะของผู้ตายเพียงคนเดียว

ที่มาพบตำรวจครั้งนี้เพื่อยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรุมซ้อมนายชวีจนเสียชีวิต
ล่าสุดนะคะตำรวจยังได้ตามจับเยาวชนชายอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ โดยการตามจับกุมได้นะคะ จับกุมได้ที่บ้านพักหลังหนึ่ง ในอำเภอพระพรหมค่ะ
ผู้ต้องหารายนี้นะคะให้การยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ส่วนนายอดีศักดิ์หัวหน้าแก๊งฆ่าโหดตอนนี้ก็ยังคงหลบหนี